หนึ่งคดีที่สังคมให้ความสนใจก็คือการเสียชีวิตปริศนา
พริตตี้สาวลาลาเบลนั่นเองค่ะ
เมื่อเช้าช่วงสายทางด้านผู้บัญชาการ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานแปดเนี่ยนะคะมีการเรียกประชุมชุดคลี่คลายคดี
เพื่อที่จะเร่งรัดคลี่คลายคดีนี้
โดยพลตำรวจตรีสำริดตรงเต้าผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดก็มีการเรียกประชุมพนักงานสอบสวนและตำรวจชุดสืบสวนเพื่อคลี่คลายคดีการเสียชีวิตปริศนาของลาลาเบลหรือนางสาวทิติมานรพันธ์พิพัฒน์
หลังจากที่ผู้ต้องสงสัยคือนายไออุ่นหรือว่านายน้ำอุ่น
นายรัชเดชวงธบุตรพามาที่คอนโดแล้วก็พบเป็นศพ
โดยมีการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งข้อความแชท
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่นายอุ่นเนี่ยลากร่างไร้สติของลาลาเบล
ออกจากบ้านที่จัดงานปาร์ตี้แล้วก็เข้ามาที่คอนโด
คือตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมทางเจ้าหน้าที่เอง
เตรียมที่จะขออำนาจสารอนุมัติออกหมายจับ สาม ข้อหา
คือหนึ่งฆ่าผู้อื่นสองพาไปอนาจารย์สามก็คือกักขังหน่วงเหนียว
ส่วนทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เดินทางมาติดตามคดีนี้ด้วยตัวเองนะคะ
แล้วก็ระบุบอกว่าคดีนี้ถือว่าเป็นคดีที่ประชาชนสนใจ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอย่างพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ก็มีการสั่งกำชับให้สืบสวนสอบสวนอย่างเป็นไปตามขั้นตอน
เพราะว่าคดีนี้จะต้องทำงานแข่งกับเวลา
ไม่ได้เร่งรัดการทำงานเพราะว่าเรื่องกระบวนการสืบสวนสอบสวน
จะต้องชัดเจนแล้วก็จะต้องได้รับความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วย
ส่วนตัวในอุ่นเนี่ย โดนคุมตัวไปสอบปากคำเครียดเป็นสิบกว่าชั่วโมงเลยนะคะ
คือเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาทางด้านผู้กำกับสนบุคโล
พันธุ์ตำรวจเอกพยงเอี่ยมสกุลก็บอกว่าคดีนี้เนี่ยยังสอบปากคำพยานแวดล้อมอยู่
น้ำอุ่นที่บอกว่ามาให้ปากคำกับตำรวจเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แล้วทางผู้กำกับสนบุคโลก็บอกนะยังยืนยันยังไม่ได้ออกหมายจับใครทั้งนั้น
เพราะว่าจะต้องรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ก่อนจะเอามาประกอบสำนวนคดี
ซึ่งผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะออกมาก็คือวันจันทร์นี้
จันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยา เรื่องยาเสียสาวที่บอกว่าไปเจอในกระเป๋าของในอุ่นเนี่ย
เรื่องนี้ทางด้านผู้กำกับสนบุคโลบอกว่ายืนยันว่าไม่พบ
แล้วตอนนี้ด้วยความที่ผลทางนิติวิทยาศาสตร์มันยังไม่ออกเป็นทางการ
ก็เลยยังไม่สามารถสรุปได้
แต่เบื้องต้นเนี่ยคือนายน้ำอุ่นเนี่ยนะคะก็ปฏิเสธยืนยันว่าไม่ได้มีอะไรกับผู้ตาย
คุณผู้ชมคะมันมีรายงานผลการชนะสูตรศพ
เบื้องต้นของแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มีการชนะสูตรศพ
แล้วเขาก็ยืนยันเรื่องเวลาการเสียชีวิตของลาลาเบล
บอกว่าอยู่ในช่วงประมาณทุ่มหนึ่งของวันที่สิบหก
ทีนี้เมื่อชุดสืบสวนคลี่คลายคดีเอาข้อมูลชนสูตรนี้
เปรียบเทียบกับวันเวลาที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่ามันเป็นช่วงที่ลาลาเบลอยู่ในห้องของในอุ่นแล้ว
ทีนี้ก็จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติม
ไม่รู้ว่าในอุ่นจะเป็นเข้าข่ายการกระทำผิดเคลื่อนย้ายศพหรือเปล่า
อันนี้ต้องรอดูความคืบหน้านะคะน่าจะชัดเจนในวันจันทร์หน้า

มันไปเชื่อมโยงเขาแชร์คลิปนี้เลยคุณผู้ชม
เป็นคลิปตอนที่ในอุ่นเนี่ยลากร่างของลาลาเบลออกมาจากลิฟต์
มาที่คอนโดแล้วเห็นไหมคะ

เพราะว่าดึงมือของลาลาเบลสองข้าง

บางคนนะก็ตั้งข้อสังเกตว่านี่คือลาลาเบลเสียชีวิตแล้วหรือเปล่า
คือตั้งข้อสังเกตว่าตอนนั้นน่ะนายน้ำอุ่นเนี่ย
ทราบหรือยังว่าลาลาเบลเสียชีวิตไปแล้ว
หรือว่าคือตัวเองไม่รู้แล้วลากไปลากมาลากออกมาจากห้อง
แล้วก็เข้าลิฟต์แล้วเอาลงมาวางข้างล่างเฉย
หรือมีการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วว่าอ้าวน้องตายแล้ว
แล้วก็เลยลากน้องมาทิ้งไว้ข้างล่าง
อันนี้มันมีความหมายต่อการดำเนินคดีนะคะ
จากคลิปที่เป็นหลักฐานจากกล้องวงจรปิดแล้ว
คุณสุภาษารายังมีแชทไลน์ที่เขาคุยกับเพื่อน
น่าจะเป็นแก๊งพิตตี้บอยที่ในน้ำอุ่นคุยเนี่ยนะ
แต่ตอนนี้คือแชทนั้นมันก็ออกมา
แล้วมันเห็นไอ้ข้อความที่ลบไปมันมีบางประโยคที่ว่า
อ๊ะในอุ่นรู้หรือเปล่าเพราะว่าในอุ่นพูด

พี่ผมไม่นิยมมีอะไรกับศพนะ
นั่นสิเขารู้หรือยังว่าน้องเนี่ยเสียไปแล้ว
ใช่ แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ข้อความที่ในอุ่น

บอกว่าคือเบลยังหายใจอยู่
นี่คุณผู้ชมคือเพื่อนในกรุ๊ปเขาถามเรื่องตัวเย็น
คือน้องบอกว่าแอร์ในห้องผม
อุ่นบอกแอร์ในห้องผมมันเย็น
แล้วก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ตอนนี้
คือเขารู้แล้วหรือยังไม่รู้กันแน่นะคะ
อันนี้ต้องไปสืบต่อในเรื่องนี้
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมนอกจากแชทไลน์ที่มันออกมาเนี่ย
เพื่อนของลาลาเบลเขาก็ให้ข้อมูลค่ะ
บอกว่าตอนที่เบลอยู่ที่งาน

ตอนประมาณสักบ่ายสองเนี่ยยังแชทคุยกันอยู่เลย
แล้วเบลบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ดื่มเหล้าเพียวมาตั้งแต่เที่ยง
เพื่อนบอกไงบอกว่าคิดดูสิ
ถ้าเกิดว่าเบลมางานนี้ช่วงเที่ยงกว่า
แล้วบ่ายสองบอกว่าไม่ไหวแล้วเมาแล้ว
ว่าดื่มเหล้าเพียวต้องดื่มเยอะขนาดไหน

รวมถึงเบลบอกกับเพื่อนแชทบอกกับเพื่อนด้วยนะ
ว่าเบลเป็นพิตตี้คนเดียวที่อยู่ในงาน
อกนั้นเนี่ยเป็นผู้ชายแล้วก็เป็นแฟนของคนในงาน
ทีนี้ค่ะเพื่อนของลาลาเบลก็เลยเหมือนกับแชท
ก็บอกไปว่าให้ระวังตัวด้วยนะอย่าให้เมา
ประโยคนี้ที่ลาลาเบลคุยกับเพื่อน
มันไปแย้งกับที่เจ้าของงานบอก
เจ้าของงานบอกว่ามีพริตตี้ผู้หญิงสองคน
แล้วพริตตี้ผู้หญิงสองคนคือมีลาลาเบลหนึ่งคนกับอีกคนนึง
แต่อีกคนนึงเนี่ยออกจากงานไปก่อน
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเพื่อนบอกนะ
ว่าหลังจากนั้นตอนห้าโมงเย็น
ก็พยายามแชทหาลาลาเบลแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบ
แปลว่าหลักฐานส่วนหนึ่งจากเรื่องการแชท

คือหนึ่งเบลบอกว่าเบลอยู่เป็นพริตตี้คนเดียว

กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือกินเหล้าเยอะจนเมาอะค่ะ
บ่ายสองโมงก็เมาแล้วแล้วก็บอกว่าไม่ไหวแล้วนะคะ
นอกจากนี้นะคะเขาก็ไปคุยกับเจ้าของงานด้วยนะคะ
เขาก็อยากจะสอบถามว่าเจ้าของงานมีส่วนรู้เห็นหรือเปล่า
ว่านายน้ำอุ่นมารับลาลาเบลออกไปจากงาน
เจ้าของงานบอกว่าตอนนั้นผมเห็นนะ
แต่ผมคิดว่าเขาจะพาน้องไปเข้าห้องน้ำ
อันนี้เป็นคำพูดของเขาแต่อย่างไรก็ตามเป็นหน้าที่ของตำรวจต่อไปนะคะ
และที่สำคัญที่สุดรออย่างเดียวรอผลการชนสูตร
ศพว่าร่างกายของผู้เสียชีวิตมีอะไรตกค้างอยู่ข้างในบ้าง